ไปแล้วครับมาฟังผลการให้คะแนนของมวยคู่แรกนะครับ กรรมการชัยยุทธขำนเรศกรรมการ
ฝ่ายเด่นชุมพร สี่สิบเจ็ด และยอดขุนพล สี่สิบเก้า ส่วนกรรมครับผม

กอดตีกระทุ้งร่วง

เขาคือสแตมทองปอเพชรไข่แก้ว ฟังประวัติของมวยคู่ที่สองครับฝ่ายแดง

กกรรมนาศที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับ

สิทธิ์บุญมียกที่สามที่เวทีมวยราชดำเนินครับ

ครับ อาจารย์ไพฑูรย์กบกลางครับ

เปเป้เล็กนี่สูง ร้อยหกสิบสี่ เซนติเมตร
ส่วนสแตมทองสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตรครับ

สองท่านผู้ชมครับคู่แรกนั้นปรากฏว่าทางเด่นชุมพร
แพ้คะแนนยอดขุนพลไปชนิดแบบ

เป็นปัญหานะเรื่องของรูปร่างในบางครั้ง
เห็นเลยนะตัวเท่ามันไม่มีผล

คู่ที่สอง คู่นี้ใจร้อนจริงๆเลย
เปิดเกมมานี่ใส่เลยนะต้นนี่

นะ น้ำเงินนี่ก็อยู่ทีมเดียวกับแตกหัก

นี่น่ารักมากไอ้เจ้าเปเป้เล็ก

แล้วน้ำเงินอะน้ำเงิน น้ำเงินก็ฝีมือจัดจ้านเลย
น้ำเงินนี่ไม่ต้องห่วงต้นนี่เขาไปก่อนอยู่แล้วนะ

ดูว่าเสียดสีเบียดไปเบียดมาปะทะแล้วนี่จะยุบหรือเปล่าเท่านั้นแหละครับ
น้ำเงินเนี่ยบี้บี้แดงบี้บี้บี้ไปหลงเหลี่ยมได้นะพี่ป่า

และคุณศิลเดชสุวรรณาคร

อ้าวคุณศักดารัตนสุบันด้วย

ศักดารัตนสุบันนั้นเขาอยู่คิวทองสนุก

คุณศักดาก็ดูอยู่ทุกวันเสาร์อยู่แล้วนะครับ ดูครับ
ต้นนั้นแม่ความเจ้าเล่นั้นอยู่ที่ฝ่ายน้ำเงินเลย

ซ้ายคอยยับคอยแห่สายตาก็เด็กๆนะหน้าตาเด็กๆทั้งคู่นะ

หน้าตาไม่รู้ฉลาดหรือเปล่าแต่แข็งแรงแน่นอน แล้วครับเขาบอกเป็น
เป็นลูกชายของหัวหน้าค่ายนะโอ้โหทำลายตัวเอง ไม่

ทำร้ายตัวเองเลยลูกนี้ คนจำ นี่
เบ้าเลย เปเป้เล็ก

แดงไล่ไม่จนนี่น้ำเงินน่าจะไปเรื่อยอยู่แล้ว
ลักษณะออกมวย ลีลาทรงมวยนี่เจ้าเล่เลยนะน้ำเงิน

เคยมาต่อยกับทางน้องโรสมาแล้วนะ
นี่นะหมัดหนึ่งสองแล้วตามด้วยแข้งขวาสวยงามครับลูกนี้
น้ำเงินผายมือบอกไม่เป็นไรบอกมีไกด์อะ

ถ้าขอบ่อยไม่ไหวเหมือนกันนะพี่ป่า

แต่ว่ากรรมการจะชี้ไปทางไหนเท่านั้นแหละ

กินได้เหมือนกันแต่ถ้านุ่นก็ไปกินสี่ห้านะนะ
กินแล้วติดคอหรือเปล่าอันนี้ยังสงสัยอยู่เลย
เนี่ยแพ้ชนะไปว่ากันที่ท้ายๆหมดยกแรก
มวยคู่ที่สองผ่านมาแล้วครับยกแรกครับ

ฝ่ายน้ำเงินสแตมทองไม่พูดพร่ำทำเพลง
หัวแข้งซ้ายออกอาวุธโต้แบบหนักเลยคู่

เป้นี่เตะขวาเข้าไปครับ
มุมน้ำเงินนี่ล่าสุดโดนน็อกไว้ยกสามที่ราชดำเนินเนาะ

เดี๋ยวดูว่ากลับมาภาคนี้จะใช้อะไรหรือเปล่านะครับ

น้ำเงินสแตมทองปอเพชรไก่แก้วหายไปนาน

ไม่ว่าไอ้เจ้าทวนหรือเจ้าการเนี่ยโอ้โหสวยงาม

ขึ้นมาเป็นมวยเอกทั้งคู่อีกแล้วนะตอนนี้

คู่นี้ถ้ายืดเยื้อกางเกงสีแดงนี่จบไม่ลง

นี่ครับเน้นหมัดเจอเกี่ยวล่างเสียหลักเปเป้เล็ก
สายตานี่อยู่ที่น้ำเงินเลยแต่โดนแล้วหันหลังหรือเปล่า

ให้คะแนนสาม คนนะครับมีธงชัยชัยยุทธสแตม ทอง

ทองเนี่ยนะ ดึงนิดเดียวหลุดอะ
แล้วช้าไม่ได้ด้วยนะทาง

มันอยู่ที่ว่าปะทะกันไปปะทะกันมา
เบียดแล้วนี่จะยุบหรือเปล่านะครับนี่ครับเจอมาแล้วเจอแข้งซ้ายนี่

ดเลยครับต่อยหนึ่งสองแล้วก็จบด้วยแข้ง

ลงเอวมวยลงเอวนี่มักจะเสียเปรียบนะ

ปวดหัวนะวันนี้

ลูกนี้ ซ้ายคอยเตะ
คอยรบกวนตลอดนะครับสแตมทอง
แข้งของทางสแตมทองเวลาออกแล้วมันดูเนียนตานะท่านผู้ชม

บิดเอวนิดเดียวครับวางเพี้ยเพี้ยวางแม่นด้วย
ตอนนี้ดูถึงเกมตรงนี้แล้วต้องลงทุนตลอดแล้ว
ตอนนี้เปเป้เล็กมานิ่งมาแทร่จ้องอย่างเดียวไม่ได้แล้วครับ
ต้องเดินไง ต้อง ให้เร็วด้วยแล้วแบบนี้เสียเปรียบทันทีต้องแซ่ บูแล้ว

ไม่ได้แล้วเตะแล้วพับเตะแล้วคาเอาไว้ด้วยสแตมทองเนี่ย
งามครับไฟนี้ ลักษณะการชกไปยืดเยื้อแบบนี้ไปเรื่อยๆนี่กางเกงสีแดงไม่ใช่ว่าจะกินง่ายๆเหมือนกันนะทางเปเป้เล็กหมอ
ทำท่าจะไม่สวยเหมือนกันนะครับ สุดท้ายแล้วขวาตรงไง เรียบร้อยไปเลยใช่เป เป้เล็กต่อหลักสองเอา กงเต็กเลย ไม่ต้องนับเลยกรรมการ ไปถึง กบกลาง
ชนะ ที เค โอ สแตมทองปอเพชรไข่แก้ว ไป ลงเป ยาวเหยียดเกียรติเมืองตรังเลย ลูกนี้ ลง เปครับลงเปลงเปเปก่อนเปก่อน ไม่ได้สติเลยอะ เอาลง ไม่ได้ครับ

เดี๋ยวมาดูชมภาพช้าโดนยังไงไปทุนกบกลาง

เต็มเลยครับเข้าจะงอยคาง
ลุกเร็วนะลูกแรกนี่ยังไม่นับนะ
แล้วโดนกระทุ้งเข่าสามดอกติดเกี่ยวล่างคืนมาสวยครับลูก นี้แม่โดน

ยังยัง ยังให้โอกาสอยู่ไงเป๋ลงไปเมา
พอชุดสองเท่านั้นเองลูกนี้สวยครับ

โอ้โหฮุกซ้ายเข้าไปตามด้วยขวาตรงสองหมัดเลย เปี้ยง

ฮุกซ้ายเสร็จแล้วก็จบด้วยขวาตรง
ก็เป็นเนี่ยดูโอ้สองหมัด
จบชีวิตไอ้เสือร้ายเลย